แล้วลูกน่ารักด้วยลูกเป็นผู้หญิงด้วย
หลายคนบอกอ้าวเดี๋ยวเฮียเคลียร์ก่อนไปมีเมียมาตอนไหน

ไม่ค่อยมีข่าวกับสาวคนไหนมานานสองนาน

แต่ล่าสุดเจ้าตัวด้านโพสต์รูปร่วมกับทารกน้อย

มีลูกแล้วนะลูกสาวซะด้วยชื่อหนูอันดาฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมก็มีแฟนในอินสตราแกรม
เข้าไปคอมเมนต์แสดงความยินดีมากมาย
แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าพี่แท่งนั้นแอบไปมีลูกมาตอนไหน
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวเขาขอออกโรงเคลียร์ประเด็นด้วยตัวเองเลยว่า
ไม่ใช่ลูกแต่เป็นหลานที่โพสต์ไปตอนนั้น
เพราะว่ากำลังเหินหลานสาวตัวน้อยแบบสุด
เนื่องจากว่าเอ็นดูในความน่ารักน่าชัง
ส่วนตอนนี้ตัวเองก็ยังคงครองสถานะโสด

แต่เป็นเพราะว่ายังไม่เจอคนที่ใช่ก็เท่านั้นเองค่ะ
เรื่องลูกก็มีลูกสาวฮะ
ตำแหน่งเป็นพ่อทูลหัว ครับ
น้องชายเขามีคลอดน้องออกมา
ผมก็ไปเยี่ยมแล้วก็รู้สึกโอ้โหน่ารักมากเลย
ก็เลยแบบจองเลยฮะอ๋อไม่ครับ
มันเป็นมุมน่ารักเราก็แบบอาจจะอาจจะเขียนแล้วไม่ได้คิดไปว่า
คนอื่นจะเชื่อเลยอะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่วันนี้ก็ดีใจที่จะได้บอกทุกคนว่าจริงแล้วก็
เป็นเป็นลูกน้องชาย
เป็นหลานคนเดียวที่แบบเกิดในบ้านเราเลย

นี้ยังมีเป็นของตัวเองเลยไหมคะพี่
ก็นี่แหละฮะขอเข้าไปแล้วได้แล้ว

คือถ้ามันซีเรียสขนาดนั้นยังไม่เจอเลย
แต่ว่าถ้ามีไปหยอดไปแอ้วอะไรอย่างนี้มี
แต่เวลาเราเห็นคนที่ยังมีครอบครัวเนี่ย

หลายอย่าง ชีวิตโสดใช่ไหม
ไม่ได้ห่วงครับมากระชากออกไปได้เลยครับ